งานอื่นด้วยนะฮะงานบวชงานแต่งอะไรอย่างนี้ฮะ

แม้ว่าบางงานบอกว่าจะขออนุญาตแล้ว
แต่ว่าช่วงนี้เราอยู่ภายใต้พรกรฉุกเฉินนะครับ

ทีนี้ที่ราชบุรีเขาลงดาบแล้วสำหรับงานแห่นาคงานบวช
ซึ่งมีคนไปรวมตัวจำนวนมากแล้วก็มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยนะครับ
เรื่องนี้ก็เป็นคลิปที่ถูกเผยแพร่กันออกมา
เจ้าหน้าที่เขาขับรถเข้าไปสำรวจตรวจสอบ
รวมกลุ่มอะไรกันคนเยอะจังนะครับ
เขาก็เลยถ่ายภาพไว้เป็นหลักฐานถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานก่อน
จะเข้าไปห้ามปรามไม่ให้บวชตอนนี้ก็ไม่ได้คุณ
อะปล่อยก่อนแต่ว่าทีนี้ถ้าถามว่าเอาผิดไหมเอาผิดนะครับ
นี่แหละครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับ
ก็ลงพื้นที่ในการตรวจสอบการจัดงานอุปสมบทแห่นาค
ซึ่งถือว่าฝ่าฝืนคำสั่งมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า
ซึ่งคลิปที่เห็นนี้เกิดขึ้นที่วัดดอนตะลุงหมู่ที่สองตำบลเกาะพลับพลาอำเภอเมือง
เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมานะครับ
ขณะที่เข้าตรวจสอบก็พบขบวนแห่นาคพร้อมเครื่องเสียงนะฮะรถแห่นี่แหละครับ
ก็มีการแห่กันระยะทางร่วมกว่า สองร้อย เมตรนะครับ
โดยมีผู้เข้าร่วมแห่นาคเกินกว่าสองร้อยคนนะคุณ
ซึ่งขบวนแห่นาคมีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
แล้วก็มีการเต้นกันสนุกสนาน
บางคนไม่สวมหน้ากากอนามัยเลยนะครับ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองฝ่ายความมั่นคงก็ถ่ายคลิปวิดีโอและรูปภาพไว้
เพื่อใช้เป็นหลักฐานในการประกอบคดีนะครับ
พร้อมให้สั่งพร้อมสั่งนะคุณ
คือตอนไปถึงนอกจากเก็บหลักฐานแล้ว
มีการสั่งให้หยุดใช้เครื่องเสียงก่อนนะครับ
แล้วอีกอย่างที่สั่งได้ก็คือให้ผู้ร่วมขบวนทั้งหมดเนี่ย
หน้ากากอนามัยรวมถึงนาคด้วยนะคุณ
หน้าก็ต้องสวมหน้ากากอนามัยนะครับนี่คือสิ่งที่เจ้าหน้าที่ทำได้
แต่ถามว่าจะไปห้ามบวชห้ามอะไรเนี่ยไม่ห้าม
คุณบวชต่อได้แต่อย่างน้อยคุณสวมหน้ากากอนามัย
หยุดเครื่องขยายเสียงหยุดเต้นหยุดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้หมดนะครับ
และทีนี้ก็นัดหมายสำหรับผู้จัดงานเนี่ย
ให้มาที่ว่าการอำเภอในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน
เพื่อรับทราบข้อกล่าวหานะครับ
ทีนี้ครับผู้จัดงานมาไหมมาตามนัดครับ
เดินทางมาพบประหลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคง

ทีนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อกล่าวหาแล้วครับ
จัดให้มีการชุมนุมการทำกิจกรรม

เป็นการฝ่าฝืนมาตราเก้าพรกฉุกเฉิน
ฝ่าฝืนคำสั่งจังหวัดราชบุรี

ทีนี้ก็รวบรวมหลักฐานทั้งคลิปวิดีโอ

ส่งพนักงานสอบสวนสพเมืองราชบุรี

เขาจะบอกว่าเขาเคยแจ้งทางหน่วยงาน

เพื่อขอจัดงานในวันเวลาดังกล่าว

แต่ทีนี้ครับทางจังหวัดเนี่ย
เขาบอกว่ามันต้องดูสถานการณ์ปัจจุบันด้วย

ที่มันทวีความรุนแรงแล้วก็กระจายเป็นวงกว้าง

ทั้งกฎหมายทั้งพรกรฉุกเฉิน

ดังนั้นงานต่างที่แม้จะเคยขออนุญาตมานานแล้ว

ปรับตัวตามคำสั่งของจังหวัดอย่างเคร่งครัดด้วยนะครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นการลงดาบทำโทษเรียบร้อยแล้วนะฮะ